ข่าวต่อไปนี้นะคะชีวิตจริงยิ่งกว่าละครยิ่งกว่านิยาย

ประกาศตามหาหลานชาย
เพื่อที่จะมารับมรดกของผู้เป็นพ่อ
ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์เมื่อเดือนตุลาคมก็คือเดือนนี้

จนทำให้ตอนนี้ไม่มีใครรับมรดกนะคะ
มีทั้งที่ดินแล้วก็มีทั้งที่บ้านนี้นะคะ
อยู่บริเวณหลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
มูลค่ากว่าสิบล้านบาท

แล้วก็มีลูกชายอยู่แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าลูกชายอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะ

ผู้ที่เสียชีวิตนี้คือนายสารวุฒิพงศ์นิยมค่ะ
เสียชีวิตเดือนตุลาคมปี๒๕๕๙
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอาภาพคุณสารวุฒิมาให้ดูนะคะ
เพื่อให้ทางคนที่อาจจะรู้จักเนี่ยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ญาติญาติกำลังตามหาลูกชาย
คนเดียวของนายสารวุฒิที่หายไป

หลังจากที่เสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว
ปีหกศูนย์ทิ้งทรัพย์สินไว้เป็นที่ดิน
หลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเกือบหนึ่งไร่
ปลูกสร้างห้าหลังก็ประกอบด้วย
บ้านชั้นครึ่งหนึ่งหลังห้องเช่าอีกสี่หลัง
รวมทั้งหมด สิบห้า ห้องนี้นะคะมูลค่า สิบ ล้านบาท
นายคณิสรนานินซึ่งเป็นน้าแท้ของนายสารวุฒิ
เล่าว่าที่ดินผืนนี้แต่เดิมเป็นสมบัติตกทอดของครอบครัวนี่แหละ

บ้านหลังใหญ่ที่เห็นซึ่งเป็นหนึ่งในมรดก
ก่อนหน้านี้อยู่ด้วยกันสามคนค่ะ มีพ่อแม่ลูกก็คือแม่ก็คือนางทองใบเนี่ยนะคะ พ่อก็คือนายสังวลและนายสราวุธอยู่ด้วยกันสามคน ทีนี้ปี หกสิบ ค่ะ
สมาชิกของครอบครัวนี้สามคนทยอยเสียชีวิตไปนะคะ
เริ่มต้นจากนางทองใบก่อน
ตามมาด้วยคุณพ่อก็คือนายสังวน
และนายสารวุฒิเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
ทำให้บ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่

เคยจำได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
นายสารวุฒิมีพันรยาหนึ่งคน

และมีลูกชายกับพันรยานี้หนึ่งคน
แต่ว่านางทองใบผู้เป็นแม่เนี่ย

ก็เลยมีอันต้องเลิกรากันไปนะคะ
และภรรยาของนายสารวุฒิเนี่ย

แต่ปัญหาที่มีตอนนี้คือ
ไม่มีข้อมูลของทั้งพันรยาเก่า
และลูกชายของนายสารวุฒิ

อยากจะให้ช่วยเป็นกระบอกเสียง
ตามหาลูกชายและอดีตภรรยาของนายสารวุฒิ

ไม่มีใครรับมรดกสิบล้านบาทนะคะ
ฟังเสียงน้าของนายสารวุฒิค่ะ
ขโมยของหลานไม่มีเลยนะครับแต่ได้ข่าวว่า สารวุฒิ
เขาได้เงินส่งให้ลูกแต่ไม่รู้เอกสารไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้จังหวัดไม่รู้ที่อยู่ ผมก็อยากจะรู้ถ้ารู้ผม
ไปตามหานานแล้วตอนนี้มันมืดแปดด้านว่าจะไปหา
ที่ไหน ก็เลยต้องทำวิธีนี้ ถ้าดูอยู่หรือว่ารู้ให้
ติดต่อมาหาเรา หรือว่าถ้ามาไม่ได้จริงๆหรือว่าไม่
พร้อมที่จะมาหรือไงช่างติดต่อหาเราเราไปหาเอง
ก็ได้ขอให้รู้ที่อยู่ นี่เป็นคำพูดของน้าของนาย
สารวุฒินะคะซึ่งก็ไปพูดตรงกันกับเพื่อนบ้านเกี่ยวกับ
เรื่องของการให้เงินดูแลบุตรเนี่ยนะคะเพื่อนบ้านเนี่ย
ให้ฟังว่านายสารวุฒิเคยเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ
ลูกชายบอกว่าทุกเดือนจะต้องโอนเงินไปให้ลูกชาย
แต่โอนผ่านบัญชีของภรรยานะอดีตภรรยาเนี่ยนะคะส่วน
ข้อมูลเชิงลึกว่าลูกชื่ออะไรพันรยาชื่ออะไร
ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนนายสารวุฒิเขาไม่เคยเล่าให้ฟังค่ะ
รู้เพียงว่านายสารวุฒิพูดอยู่คำหนึ่งวันหนึ่งเมื่อลูก
โตขึ้นลูกก็จะรู้เองว่าพ่อเป็นใคร แต่เพื่อนบ้าน
บอกว่าก็ยังไม่ถึงวันนั้นนะยังไม่ทันได้ถึงวันนั้น
เพราะนายสารวุฒิมาด่วนจากไปก่อนจากอุบัติเหตุ
ภายหลังจากที่นายสารวุฒิเสียชีวิตไปทางญาติก็เลย
ปรึกษากันว่าสมบัติที่เหลือไว้ที่ทิ้งไว้เนี่ย
ควรจะเป็นลูกของลูกชายคนเดียวของนายสารวุฒิก็เลยอยาก
ประกาศตามหาเพื่อที่จะให้คนตายเนี่ยจากไปอย่าง
สงบจากไปอย่างสบายใจไม่มีอะไรต้องห่วงอยากบอกว่าใคร
ที่มีข้อมูลเห็นภาพหรือมีข้อมูลเบื้องต้นรู้จัก
นึกออกเลยนะคะให้ติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่
ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า หก หก เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือ
จะติดต่อผ่านไทยรัฐทีวีให้เป็นสื่อกลางตามหาได้เช่น
คือเราไม่มั่นใจว่าลูกชายเขาสามารถจำคุณพ่อได้หรือเปล่า
ตอนแยกทางกันไม่รู้ว่าอายุน้อยแค่ไหน